เมื่อสักครู่นี้นะฮะทางโฆษกสบคคุณหมอทวีสิน
แถลงตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในบ้านเรามาแล้ว
ใช่ค่ะ ยอดวันนี้เนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าราย ครับ
รายก็จะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อจากการตรวจเชิงรุกของแรงงานต่างด้าว
ใช่นะครับส่วนผู้เสียชีวิตก็เหมือนที่เรารายงานคุณผู้ชมได้ทราบไป
เป็นชายไทยอายุ แปดสิบแปด ปี รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ติดเชื้อจากลูกชายที่ไปในพื้นที่เสี่ยงของจังหวัดระยอง
ก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นในบ้านเราอีกหนึ่งรายนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนกรณีของการปราบปรามบ่อนนะครับ
พบตรเมื่อวานสั่งเข้มเลยนะฮะ
ใครผิดเอาจริงโดนโยกโดนย้ายแล้วก็เรียกว่าออกจากตำแหน่ง
โดยที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดเดิมแล้วนะนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะฮะมีการทั้งสั่งการในการที่เอาผิดตำรวจ
ยันผู้การยันผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเลย
คำสั่งอะไรต่างเหล่านี้ความเข้มงวดของทางพบตรเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ

เขามีการตามไปปราบปรามคุณ
ปราบปรามการลักลอบเล่นการพนัน
นี่กลางทุ่งอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
พื้นที่โล่งแจ้งแต่มันก็เสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า

นี่คือล้อมวงเลยใช่ไหมตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ตำรวจก็ไปล้อมวงเหมือนกันล้อมวงจับนะ
ล้อมวงจับวงไฮโลนี้เลยนะฮะ
ตำรวจสพนครสวรรค์นะครับสนที่กำลังกับชุดสืบสวน
สพเก้าเลี้ยวและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
กว่ายี่สิบนายบุกเลยครับ
บุกจับกลุ่มแก๊งลักลอบเล่นไฮโล
ในป่าริมทุ่งนาบริเวณพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
พบว่ามีนักพนันชายหญิงรวมตัวกันกว่าสิบราย
กำลังล้อมวงในการเล่นไฮโลอย่างสนุกสนาน
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
นักพนันแตกฮือแล้วฮะยังกับพึ่งแตกรัง
วิ่งกันไปคนละทิศละทางสุดท้าย
เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มมาได้ทั้งหมดนะครับ
คือแปดรายเป็นชายหกผู้หญิงสอง
ยังมีผู้หลบหนีไปอีกสองราย

เสือเก้าอี้แล้วก็เงินสดของนักพนันอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
สอบสวนในเบื้องต้นยังไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นเจ้ามือนะครับ
แต่ก็ทราบว่าจุดที่จับกลุ่มนั้นกลุ่มนักพนันจะรู้กันดี
แล้วก็จะนัดกันมาเล่นในบริเวณดังกล่าวเป็นประจำนะฮะ

เพราะเป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่มันบัง

อยู่ห่างไกลจากชุมชนถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
หลังการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ประสานไปยังสาธารณสุข

ส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ

เบื้องต้นกลุ่มนักพนันที่ถูกจับทั้งหมดแปดคนเนี่ย
อุณหภูมิในร่างกายปกติครับ
แต่จากการสอบถามนักพนันส่วนใหญ่
เป็นคนในพื้นที่อำเภอก้าวเลี้ยวและอำเภอบรรพฤษภิษัย
ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบต่อไปถึงไทม์ไลน์
ว่านอกจากมาเล่นกันกลางทุ่งตรงนี้แล้ว
ได้ไปเล่นพนันที่อื่นอีกหรือไม่

กลายเป็นคลัสเตอร์ที่ถูกจับตามองว่าเป็นแหล่งระบาดของโรค
บอกว่านักพนันส่วนใหญ่จะไม่ไปเล่นที่เดียว
มักจะเดินสายไปเล่นหลายที่หลายบ่อนนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนักพนัน
ส่งตัวฟ้องศาลแล้วก็จ่ายค่าปรับ

เฝ้าสังเกตอาการด้วยนะครับ